ได้เวลาเติมความสดใสแบบนันสต๊อปกันแล้วนะคะ
กับครอบครัวพ่อกายแล้วก็แม่ฮารุนั่นเองค่ะ
บอกเลยว่างานนี้เขาส่งต่อผ่านทางดีเอนเอด้วย

เจาะแจ๊ริมจอ
ใครที่ซึมเหงามาบอกลาความเฉากับบ้านนี้
แม่ต้องบอกเลยนะคะ
ทั้งพ่อกายแม่ฮารุรักสุขภาพไม่พอ

แถมลีลาก็ไม่เบาอย่างกับก๊อปปี้เอาจากหน้าฮาน
เด้งหน้าเด้งหลังเอวสี่จี
ถึงว่าคุณพี่ลูกดกดกอ้าว
เต้นแบบนี้วัยรุ่นมักมวล

เขาเลยขอส่งต่อผ่านดีเอ็นเอ

เอ็นดูจริงไอ้เต้าความสดใสสามยอดกุมาร
สุดปังพลังใบยกให้ทั้งบ้าน
ดูแล้วเพลินลีลาเสียงหัวเราะก็พาเพลินใจ
อ้าวจัดไปวัยรุ่น